บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฟัง เพื่อทางเส้นทางกลับนา ทำไมอะร้องง่วงนอนเลยเหรอ?
ไม่ได้เต้นใช่ไหมเพลงนี้ไม่ได้เต้นคันตา แอบหวาดเสียวเหมือนกันนะฮะตอนที่ร้องอยู่นะเขาก็ชิวๆของเขานะแต่เราอะ ลุ้นไง เอาจริง คือพยายาม พยายามจะเต้น คือเพลงแต่ว่าพลังเขาเยอะเขาจะพยายาม มันเต้นไม่ได้ ใช่ แล้วก็เห็นเขาก็กวาดตามองกวาดตา
ไม่กำลัง ถ้ายัง เราก็หวาดเสียวไอ้กูคำจะไม่ครบหรือเปล่าแต่ระหว่างที่เราหวาดเสียวไปด้วยคุณเพื่อนเธอก็ชิลมากจริงๆ
ร้องได้ถูกหมดทุกคำไหมคะนิว ชัวร์ใช่ไหมชัวร์โอเค ได้นะ ถ้าชัวร์นะถ้ามั่นใจถ้าทำได้เพลงนี้ได้สองหมื่นเลยนะครับ เอาละจะเฉลยแล้วนะ
พร้อมนะเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องนิวนะครับร้อง
ได้หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่สองครับมูลค่า สองหมื่น บาท น้องนิวร้อง

เยี่ยมไปเลยนะ ร้องได้แบบนี้รับแล้ว สองหมื่นบาท

จากบทเพลงนะครับสัญญากับใจจอมขวัญกัลยา

คึกคักค่ะกระฉับกระเฉงตลอดเลย

เวลาอยู่ที่บ้านทุกวันศุกร์ มันจะมีคนหนึ่งที่มาที่บ้านเราที่ไม่ใช่ลูกค้า

มาทวงหนี้เหรอเขามาพูดว่าไงบ้างอะคะ
คุณสันได้เวลาจ่ายเงินแล้วครับ

บางวันก็มีจ่ายพออยู่แต่ว่าบางวันก็น้อย
เป็นอย่างนี้เลยจริงไหมอย่างที่เขาพูดเนี่ยว่าคุณสาร
ครับ คืออาทิตย์ไหนที่เรามีเราก็เตรียมไว้ให้เขาครับ
บางอาทิตย์ที่เราไม่ทันเราก็แบบยืมน้องก่อนอย่างนี้ครับ
แต่ก็ต้องจ่ายทุกอาทิตย์มากน้อยก็คือต้องจ่าย

หนี้ก้อนนี้เกิดจาก ต่อเติมนะครับทำเป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ยครับ
ไอ้หนี้ก้อนนี้จะต้องจ่ายเขายังไงครับต้องจ่ายดอกทุกอาทิตย์
คือเราต้องจ่ายทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ อาทิตย์ละ หนึ่งพัน อันนี้เป็นดอกหรือว่ารวมต้นด้วยคะ ต้นด้วยดอกด้วยครับ
พ่อก็เก่งอยู่นะ นะฮะก็คือทุกอาทิตย์ไม่รู้ละวันศุกร์ ต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้า ถูกครับ
นี้ไม่มี ศุกร์หน้า ต้องเป็นสามพัน ครับต้องทบให้ครับ
ทบแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องไปหาที่อื่นมาจ่ายให้ก่อน

เพราะว่าลำพังขายของวันหนึ่งมันก็ได้แค่แปดเก้าร้อย ครับ
แล้วก็ขายเหลือประมาณวันหนึ่งสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
เราต้องเก็บวันหนึ่งสองร้อยบาทนะคะใช่ต่อวัน

คุณพ่อคุณแม่เคยพาไปเที่ยวไหนมั่ง

ไปที่ไหนมาทะเลชะอำชะอำชะอำ

ยังยังไม่เคยดูหนังเลย

ภูเขาภูเขาล่ะเขาใหญ่เคยไปยังเขาใหญ่ ไม่เคย ล่าสุดแบบว่าครั้งเดียวเลยก็คือทะเล ทำไมไม่ ค่ะ ไป

พระราชทานของสมเด็จพระเทพอะค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวด้วย ไป ไป support พี่เนย พี่เนยไปแข่งร้องเพลง ก็เลยแวะไปดูทะเลกัน ทำไมไม่เคยไปเที่ยวไหนกันเลยเพราะว่าอะไรฮะ ก็เลยแวะไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันต้อง
ต้องทำมาหากินนะคะเราก็ไม่มีเวลาไปอะค่ะ
ก็คือเข้าใจเลยเพราะว่าเนี่ยเด็กสี่คนสมมุติถ้าจะไปเที่ยวกัน
รถลาที่จะไป ก็ลำบากแล้วเพราะ ว่าเยอะอย่าง นี้ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เขามีเคยบ่นแบบอยากไปไหนอย่างนี้ไหมฮะ
ฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ อยากไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ
โยโย่แลนด์ อ๋อโยโย่แลนด์ โยโย่แลนด์ อ่าแถวนี้
แถวนี้โยโยแลนด์นี่มีที่ไหนฮะค่าเข้าเท่าไหร่ ศรีนครินทร์ค่ะ

ใช่ค่ะมันจะเป็น ค่าเข้าเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ฮะ

ความประทับใจที่สุดของคุณแม่กับน้องนิวเนี่ย
ในภาพชีวิตเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นไงครับคุณแม่
ก็มันมีรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งอะค่ะ ครับ

เดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงเปิดหมวกที่จะมาซื้อรองเท้าให้แม่

คำพูดแรกที่ได้ยินจากเขาในบรรดาสี่คน

น้ำตาไหล
ขวบเขาคิดได้ขนาดนี้
วันที่รองเท้าคุณแม่ขาดอะทำไม
นิวถึงแบบพูดกับคุณแม่ว่า

ถ้าเกิดถ้านิวไม่ได้ซื้อแม่เขาก็ไม่มีรองเท้าใช่ไหม

คุณป่าระหว่างที่คุณป่าคุยอยู่ตรงนู้น
เป๊กมีเกมใบ้คำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้

มันคือมันคือเรือ

อีกอย่างหนึ่งที่ เขาอะขี่ออกไปถนนกันนะ

อะไรเนี่ย

อุ้ยถ้าอย่างนี้ง่ายเลย

ภาพ ไม่ใช่

ม้าที่เขาขี่ออกไปใน ถนนใหญ่โอ้ย

แต่มอไซค์คันเล็กนะซื้อให้หน่อย

ทำไมเธอมาพูดกับเราว่าซื้อให้หน่อย

เรามีฐานะเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้ร่ำรวยยากจน

สองสามพันมั้ง

ไม่ชัวร์เลยอะมีคำว่ามั้งมาด้วยอะ

ไปดูมาจากที่ไหนเธอไปเห็นมาจากที่ไหนเนี่ย

แม่สัญญาไว้ว่าถ้าได้เงิน แสนนั้นมาแล้วแม่จะพาไปซื้อ

ถ้าเธอทำตามเป้าได้แสนนึงแม่จะพาไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อะงั้นรีบเข้าเพลงเลยมา
มาปล่อยเพลงมาเลยค่ะปล่อยเพลงมาเลยค่ะ
เอาละเอาละต้องตั้งใจดีเพราะว่าเพลงที่จะเปิดต่อไปนี้

หมื่นครับเพลงที่สามนี่สี่หมื่น

ไม่เหนื่อยมั้งเหรอ
ถ้าไม่เหนื่อยจะต้องรู้จักแน่เลยว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร

แน่นอนเพลงนี้เต้นใจขาดเลย
ตัวช่วยถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้นะ
เดี๋ยวอาจะถามไปเรื่อยนะครับ

มาคำถามแรกก่อนฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้สู้สู้

เขามีตัวช่วยให้ใช้ด้วยนะครับ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ไม่ใช้

แต่ว่าก่อนจะร้องถามคุณแม่คำนึง
ตอนแพ้ท้องคุณแม่ทานอะไร

เขาโหยอะไรคะตอนที่แม่ท้องอยู่

เพื่อนเป๊กหนักกว่าค่ะ

หมื่นเลยนะพลังเหลือลงมาก่อนมา

ร้องถูกหมด สี่หมื่น บาทเป็นของนิว
ครับเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปละลาตามภาษาคนโสด

จ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อยากโหด
เล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดียวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรั้นรู้
แต่ฉันเป็นหญิงละลา
ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมา

ยืมกันบ้างล่ะเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา
ถึงไม่เล่นไม่สวยปานาฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรม
ถ้าน้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์
เต้นเฮฮานอราตีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกัน
ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนขออันก็ถอยไปละกัน
ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ร้องได้